ดูคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นอีกคดีหนึ่งนะครับที่อุบลรัชธานี
เป็นกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้าไปในร้านจิ้มจุ่มแห่งหนึ่งนะครับ

คว้าเก้าอี้ในร้านไล่ทำร้ายลูกค้าที่นั่งกินอยู่จนลูกค้าก็แตกกระเจิงฮะ

เอาเก้าอี้ฟาดอย่างเงี้ย ดูนะ
เห็นไหม โอ้โห เละอะ นะ บุกเข้าไปแบบนี้เลยนะครับมีผู้ที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ เละไปหมด ค่ะ

ศีรษะแล้วก็ลำตัวหลังจากถูกรุมทำร้ายพร้อมกับระบุ
ข้อความบอกว่าเป็นความป่าเถื่อนของนักเลงในพื้นที่อำเภอโขงเจียม
อุบลรัชธานีเรื่องมีอยู่ว่าน้องชายนะเขาโพสต์ภาพคนเจ็บนะแล้วเขาก็บอกว่ามีเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าน้องชาย คนงานสองคนแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนรวมสี่คน
แวะไปทานจิ้มจุ่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอโขงเจียม
นั่งอยู่ดีกลับโดนทำร้ายร่างกายจากคนที่มาจากข้างนอก
ซึ่งไม่ใช่ลูกค้าด้วย เข้ามาถึงก็มาทำร้ายทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน
ไม่เคยเจอกันมาก่อนใครจะรู้ว่าอำเภอที่มีนักท่องเที่ยวมากมาย
โขงเจียมอุบลรัชธานี ต้องมีเรื่องถูกทำร้ายร่างกายแบบป่าเถื่อนแบบนี้
วัยรุ่นนับสิบบุกเข้ามาทำร้ายแทบเอาชีวิตไม่รอด
พยานก็กลัวเพราะที่นี่มีนักเลงใหญ่ ที่สำคัญมีเรื่องกันบ่อยมาก
งกรานปีนี้งดไปเที่ยวโขงเจียมชีวิตไม่ปลอดภัย
ขนาดนั่งกินจิ้มจุ่มยังโดนนักเลงทำร้าย
เขาโพสต์อย่างนี้เลย แม่สงสารอำเภอโขงเจียม มาก นะ อืม นะ คะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกวันที่ แปด ต่อเนื่อง เก้า เมษายนนะครับ
ผู้โพสต์บอกว่าเป็นญาติกับคนเจ็บครับ
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สพโขงเจียมแล้ว
การเรียกร้องขอความเป็นธรรมและฝากเตือนประชาชนให้ระวัง
พันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยอินราภูมิกับการสพโขงเจียม

ติดตามหาตัวกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปที่ก่อเหตุ
รู้ตัวแล้วประมาณสามสี่คน
หนึ่งในนั้นชอบทำตัวเป็นขาใหญ่ในอำเภอ
ทั้งหมดอายุสิบห้าถึงสิบเก้าปี

อายุสิบห้าเป็นขาใหญ่กันได้แล้วเหรอโอ้โห
คืออยากเจ๋งในอำเภอในอำเภอฉันต้องเจ๋งที่สุดเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานผู้ปกครองให้พามามอบตัวนะฮะ
เพราะนี่คือคดีร่วมกันทำร้ายร่างกาย
จากการสอบถามผู้ที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่นะครับบอกว่าคนเจ็บกับกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายนั้น
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มานั่งกินอยู่ในร้านเดียวกัน
ต่อมากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเกิดเขม่นกันก็เลยไปทำร้ายเขาโดยไม่มีสาเหตุ
ผู้บาดเจ็บชื่อนายมงคลสมสนออายุยี่สิบเจ็ดกับนายสมพงศ์บุตรวงอายุยี่สิบ
แล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คนที่ไป
ล่าสุดวันนี้กลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้ว
โดยบอกว่า สาเหตุที่ไปรุมทำร้ายผู้เจ็บเพราะได้รับคำสั่งจากนายโจ้

เป็นวัยรุ่นขาใหญ่ของอำเภอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสอบปากคำอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็ปล่อยตัวไป
นายมงคลที่บาดเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีเด็กเสิร์ฟมาเตือนให้ระวังวัยรุ่นแก๊งนี้
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ผมกับหมู่ก็มานั่งกินกินข้าวธรรมดา แต่ในระหว่างนั้นก็เพิ่งเพิ่งสั่งเพิ่งสั่งแจ่วฮ้อนเขามากินนะครับเพิ่งกินคนละคำเอง
ว่า ก็มีวัยรุ่นนั่นแหละครับกลุ่มหนึ่งเขามา เท่าที่จำได้ก็สิประมาณสิบ สิบ สิบสิบกว่าสิบกว่าคนเนี่ยแหละครับ
เขามาก็มีน้องที่เป็นเด็กเสิร์ฟนะ
เขามาบอกว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้มักหาเรื่อง
ตอนนี้สักพักหนึ่งเขาก็กระโดดขึ้นโต๊ะเลยครับ
กระโดดขึ้นโต๊ะแล้วก็เตะปากเตะปากหมู่ผม
พวกผมก็ลุกขึ้นก็เสียเอาตัวรอดเนาะครับแนวคนมันหลาย
จักเก้าอี้จักหยังเขาก็ฟาดใส่เลยครับตั้งตัวบ่ทัน
ทีนี้ค่ะทางด้านคดีเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจจากแพทย์
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมนะคะก็จะดำเนินคดีข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บกับกลุ่มที่ก่อเหตุ
ทีนี้เจ้าของร้านจิ้มจุ่มเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะคะ
นายนวัดศรีหาพงศ์อายุสามสิบสองปี วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก่อนจะตีกันเนี่ยนะเห็นแล้วเห็นท่าทีของวัยรุ่นเจ้าถิ่น
คิดไว้แล้วว่าจะต้องมาทำร้ายลูกค้าที่กินอาหารในร้านแน่

น้องน้องอย่ามีเรื่องกันในร้านนะนี่ อืม
โจ้วัยรุ่นที่เป็นหัวหน้าแก๊งอะค่ะ
รับปากเจ้าของร้านนะรับปากว่าจะไม่มีเรื่องนะ
แต่ทำไมรู้มั้ยอีลูกน้องขยันขยอลูกพี่
ถ้าลูกพี่สั่งนะจัดให้เดี๋ยวนี้เลย โอ้โหเหรอ
เนี่ยลูกน้องเนี่ยโจ้ขายใหญ่แห่งโขงเจียมเนี่ย
แล้วลูกน้องขยันขยองอะถ้าลูกพี่สั่งแล้วจัดให้เลย อ่า
สักพักก็จัดเลยอะครับก็จัดเลยอะก็ทำร้ายนายมงคลกับเพื่อนเลยอะ
วันนี้ก็เลยไปแจ้งความเอาเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าร้านเขาพังนะคะครับเสียหายเป็นหมื่นนะคะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทชดใช้ค่าเสียหายให้เขาด้วย ดีฮะ
ฟ้องให้หนักเรียกค่าเสียหายให้เยอะครับจริงคือไอ้พวกนี้ไม่กลัวติดคุกหรอก
ติดคุกมันก็แบบเออดีไปเจอเพื่อน เดี๋ยวก็ออกมาใหม่ ออกมาก็รวมกลุ่มอีกกินเหล้าเมายายาเสพติดมี
เรื่องมี ต้องปรับ เอาให้หนักอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วไม่มีอะไรเลยคือเห็นใครหมั่นไส้ เราก็จะไปตีเขา เอาอีกหาเรื่องอีก นี่ไงเสียชื่อในพื้นที่เขาด้วยเนี่ย
แล้วอย่างเงี้ยไอ้ลูกน้องนี่หนักกว่าคนอื่นเลยได้ไหมลงโทษให้หนักเลยได้ไหม ตัวคะยั้นคะยอเนี่ย เอาให้หมด อย่าไปหมื่นห้าหารนะ